คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับ

และปรากฏว่าล้อของรถบรรทุกพ่วงมันหลุดมา

คุณผู้ชมดูสภาพหน้ารถของผู้หญิงคนนี้สิ

โอ้โหล้อรถมันกระเด็นมากระแทกหน้ารถอย่างแรง
กระจกแตกพังเสียหายกระโปรงหน้ายุบแบบนี้

ได้รับบาดเจ็บดั้งจมูกหักด้วย
แต่ว่าตอนที่ล้อรถมันกระเด็นมานะคุณ

ประคองรถของเธอเข้าข้างทางเข้าไหลทางแล้วก็จอดได้นะฮะ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ

ซึ่งจอดอยู่เลนขวาใกล้กับเกาะกลางถนน
ทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดบ้านห้วยลากปืน
หมู่สามตะบนห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ
สภาพด้านหน้ารถโอ้โหพังยับเยินเสียหายแบบนี้แหละครับ
คนขับเป็นผู้หญิงก็คือนางสาวสุธามาศวันขวัญอายุสามสิบเจ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้านะคุณ

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้นะครับ
ห่างไปประมาณสามสิบเมตรอีกฝั่งของถนน

แล้วล้อมันขนาดใหญ่เลยนะฮะตกอยู่ข้างถนนนะครับ
แต่ถนนช่วงนั้นไม่พบรถบรรทุกบริเวณนี้คุณ
แสดงว่ารถบรรทุกเนี่ยอาจจะขับไปโดยไม่รู้ตัวว่าล้อหลุดนะฮะ
หรืออาจจะไปจอดอยู่ตรงอื่นก็ได้นะครับ
เรื่องต้นนะฮะนางสาวสุธามาศคนเจ็บ

บอกว่าขณะขับรถตามหลังรถพ่วงสิบล้อ
จู่นะฮะล้อซ้ายลูกพ่วงของรถพ่วงสิบล้อ
มันหลุดออกมาเธอเห็นกับตาเลยนะ
แต่ถามว่าหลบทันไหมหลบไม่ทันหรอกคุณ
มันพุ่งมาเร็วพุ่งมาใส่หน้ารถของเธอ
พยายามตั้งสติประคองรถจอดริมถนน
แล้วเธอเองก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะครับ
ส่วนรถบรรทุกนะคุณเขาบอกขับต่อไป

แล้วก็มุ่งหน้าไปทางจังหวัดเชียงรายนะครับ
ทางตำรวจได้สกัดจับรถบรรทุกคันดังกล่าวไว้ได้
บริเวณจุดตรวจแพร่ธรรมาราม
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ
จากการสอบสวนนายสุภกรชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ให้การบอกว่าเขาขับรถมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ

ระหว่างทางถามว่ารู้ตัวไหมว่าล้อหลุด

ไม่รู้เลยว่าเกิดอุบัติเหตุกับรถคันข้างหลังนะครับ
ส่วนรถบรรทุกคันนี้มีเพียงประกันชั้นสามเท่านั้นนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพห้วยไร่
ก็ได้ควบคุมตัวนายสุภกรอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขับรถบรรทุกไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วครับ
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ

ไม่ตรวจสอบสภาพรถไว้ก่อนนะครับ
กระทั่งมาวิ่งบนท้องถนนจนล้อหลุดแบบนี้
คุณดูสิโดนไปสักขนาดนี้นะ

นี่ที่ผ่านมาที่เรานำเสนอข่าวล้อหลุดนี่ดู
ดูว่ารายนี้จะหนักที่สุดเลยที่ผ่านมา
มันก็จะมีล้อหลุดบ้างมีกล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้บ้าง
แต่นี่ผู้หญิงคนขับนี่มีสติมากนะ ครับ ใช่ค่ะ